มากันที่อีกหนึ่งหนุ่มค่ะคนนี้ก็ต้องส่งกำลังใจให้แบบรัวเหมือนกันนะคะ
สำหรับนักร้องชื่อดังคุณหนุ่มกะลาหรือว่าคุณหนุ่มนพสินนะคะ
ถ้าพูดว่านพสินเราอาจจะไม่รู้จักว่าใครเนาะ
คุณหนุ่มกะลาเนี่ยเขามีความตั้งใจมากกับภรรยาเขาว่า
อยากจะมีทายาทตัวน้อยสักทีแต่คุณรู้ไหมคะว่า
คือเขาพึ่งเทคนิคทางการแพทย์มาไม่ต่ำกว่าห้าครั้งแล้วนะคะ

ก็ยังไร้วี่แววเบบีตัวน้อยตามที่เขาตั้งใจเอาไว้ค่ะ
โดยคุณหนุ่มเนี่ยยอมรับเลยว่าจากเหตุการณ์ที่ภรรยาเนี่ย
สูญเสียทารกในคันอายุสองเดือนไปก่อนหน้านี้
ก็เริ่มที่จะทำใจยอมรับได้มากขึ้นแล้วนะคะ
และแม้ว่าส่วนตัวของตัวเองจะเริ่มถอดใจแล้ว
แต่ว่าได้เห็นถึงความตั้งใจของภรรยา
แล้วก็วางแพลนเอาไว้เลยว่าเดี๋ยวจะหาเวลาไปพักผ่อนเพื่อคลายเครียด
แล้วก็เร่งให้ภรรยาหันมาดูแลรักษาสุขภาพ
เพื่อเตรียมความพร้อมให้มากขึ้นนะคะ
เดิมครับก็คือตอนนี้ผมทำอิกซี่ไปแล้วสามหน

คือตอนนี้ตัวอ่อนที่ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่อีกตัวหนึ่ง
ก็เคยคุยกับแฟนด้วยว่าถ้าเกิดตัวนี้ยังไม่ติดเนี่ย
หยุดทำอะไรอย่างนี้ อาจจะหยุดทำก่อน
เป็นเพราะว่าอาจจะต้องปรึกษาแพทย์
แล้วก็ต้องอยู่ในความควบคุมของแพทย์อย่างมาก
เพราะว่าจริงผมก็แก่แล้วนะครับ
จริงสามสิบหกแล้วจริงตัวผมเนี่ยถอดใจไปแล้วด้วย
แต่ถ้าสมมุติว่าแฟนคิดว่าไหว
ทนเจ็บไหวผมก็พร้อมจะทำไปเรื่อยนะครับ
คือแฟนผมเป็นคนเป็นคนเป็นคนแกร่งเหมือนผู้ชายเข้มแข็งมาก
แต่ทุกครั้งที่พอรู้ข่าวหรือว่ารู้ผลของการทำเนี่ย
แล้วไม่ติดเนี่ยเราจะเห็นเลยมุมที่เขาอ่อนแอมาก
เราก็ไม่อยากให้เขาเป็นอย่างนี้บ่อยอะไรอย่างนี้